เกิดขึ้นที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชจนถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันนะคะ
เพื่อนบ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกันค่ะไม่ชอบขี้หน้ากัน
หลังจากนั้นเวลาเจอกันทุกครั้งเลยตะโกนด่าทอกัน
ขี่รถจักรยานยนต์สวนกันก็เบิ้ลเครื่องใส่กัน

ใช่ค่ะและฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ฝ่ายหนึ่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านอีกฝ่ายหนึ่งออกมา
ฝ่ายที่ดื่มเบียร์ตะโกนด่าฝ่ายที่โดนด่าทนไม่ไหวกลับไปในบ้านค่ะ
เอาปืนออกมายิงตายหน้าบ้านเลยนะคะ

ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หน้าบ้านที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปถึง
ไปพบศพนายนิพนธ์เกื้อไขอายุสามสิบเอ็ดปี
คือสภาพศพถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
กระสุนเข้าที่มือขวาสามนัดหน้าอกสองนัด

นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดไม่สวมเสื้อผ้า
ขออภัยนะคะไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าแตะ
ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุชื่อว่านายพินโยทรงแก้วอายุ สามสิบเอ็ด ปีหรือเปี๊ยก
อาศัยอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ
หลังก่อเหตุเอาปืนไปเก็บไว้ในบ้าน

ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม หก ปลอก
นอกจากนี้กระสุนยังไปถูกรถกระบะซึ่งจอดอยู่ในบ้าน
พังเสียหายด้วยคาดว่าตอนเกิดเหตุคนตายจะยกมือขึ้นมาปังกระสุน
ทำให้กระสุนทะลุมือไปโดนรถที่จอดอยู่ในบ้าน

จุดเกิดเหตุพบกับนางอำพันธ์เกื้อไขอายุหกสิบเอ็ดขออภัยค่ะหกสิบสี่ปี

แม่ของผู้เสียชีวิตท่านนี้นะคะเล่าว่าห้าเดือนก่อน
นายนิพนธ์ลูกชายเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกับนายเปี๊ยก
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นจากการไม่ชอบหน้ากันเจอกันทีไรตะโกนด่ากัน
เวลาขี่รถจักรยานยนต์สวนกันก็เบิ้ลใส่กัน
จนถึงขั้นเคยข่มขู่เอาชีวิตกันมาแล้วก็เลยให้ลูกชายไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพทุ่งสงศ์แต่ว่าจากนั้น
ทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันเรื่อยมาเลยตลอดห้าเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายสูบบุหรี่อยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
เห็นในเปี๊ยกเดินข้ามถนนแล้ววิ่งมาหาลูกชาย
ลูกชายก็เดินออกจากแคร่ไม้ไปประมาณห้าเมตรไปถามในเปี๊ยกว่า
ขออภัยนะคะจะมายิงกูเหรอถามแบบนี้เลย
เปี๊ยกไม่พูดอะไรค่ะแต่เอาปืนขึ้นมาจ่อยิงลูกชายไปสี่นัด
เห็นลูกชายล้มลงแล้วก็กระหน่ำยิงซ้ำไปอีกสองนัด
แน่ใจว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตหลังจากนั้นเดินกลับเข้าบ้านไป
นายอำพันธ์บอกว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นางอำพันธ์บอกว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์
เห็นว่าลูกตัวเองถูกยิงต่อหน้าต่อตาอยากจะให้ตำรวจนำตัวในเปี๊ยกผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
สำหรับครอบครัวนี้นะคะสูญเสียคุณพ่อไป เมื่อเดือนก่อนเอง
ตอนนี้อาศัยอยู่กับลูกชายสองคนแล้วก็มาเสียลูกชายอีกนะคะ

อยู่คนเดียวเหรอแฟนก็เสียแล้ว ฉันคนเดียว
แฟนก็เพิ่งมาเสียประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมครับ ถึงกับ
ลูกชายคนแรกก็เสียชีวิต เหลืออีกคนหนึ่งก็มาเสียชีวิตหลัง นึกลูกนึกเสียใจนึกนึกนึกเสียใจ
ส่วนบ้านของในเปี๊ยกผู้ก่อเหตุวันนี้บ้านปิดเงียบ
ไม่มีใครอยู่เลยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรือง
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
จากผู้ตายจะนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านแล้วยังดื่มเบียร์ไปด้วย
เพราะที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาไปพบขวดเบียร์จำนวนหนึ่งวางอยู่
คาดว่าระหว่างที่เกิดเหตุมีอาการเมา
ผู้ตายเลยตะโกนด่าทอในเปี๊ยก
ซึ่งนั่งอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองเช่นเดียวกัน

ทำให้อีกฝ่ายโมโหคว้าปืนจากในบ้าน
วิ่งมายิงหกนัดซ้อนแล้วหลบหนีไป
ตอนนี้ค่ะสารจังหวัดทุ่งสงศ์ออกหมายจับในเปี๊ยกแล้วนะคะ
แล้วก็มีรายงานจากญาติในเปี๊ยกว่าเจ้าตัว ในเปี๊ยก
ผู้ก่อเหตุจะขอเข้ามอบตัวด้วยตัวเองวันอังคารนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามท่านนัดแบบนี้แล้วไม่มานะคะ

เป็นบ้านไร่บ้านใกล้เรือนเคียง

ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเหมือนเหตุ